ข่าวแรกค่ะวันนี้ค่ะก็แรงร้อนแล้วนะคะ
ตั๊กกะแตนกับคุณสามีนะคะคุณเพชรค่ะ
เลิกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

ไปเซ็นใบหย่าแบบเงียบแบบนี้

สื่อก็รู้นะคะคุณผู้ชม

สำหรับคู่นักร้องลูกทุ่งตั๊กกะแตนชลดาแล้วก็เพชรสหรัฐค่ะ
หลังจากก่อนหน้านี้นะมีข่าวลือปลิวออกมาตลอดตลอดเลยว่าทั้งคู่เนี่ย

มีทั้งฝ่ายหญิงโทรไปนะแต่ฝ่ายชายไม่พร้อม

แต่ว่าล่าสุดค่ะไม่ต้องเมาส์แล้วนะจ๊ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะทั้งคู่ได้นัดกันไปจับปากกาเซ็นเอกสารหย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะได้ต่อสายตรงไปหาผู้จัดการส่วนตัวของนักร้องสาวค่ะ
ได้รับการการันตีเลยนะคะว่าข่าวดังกล่าวเป็นความจริงค่ะ
แต่เจ้าตัวนะคะยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์
ขอเดินหน้ามอบความสุขทางเสียงเพลงให้กับแฟนคลับต่อไปค่ะ
ไปดูทางฝั่งคุณสามีบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ด้านอดีตสามีหนุ่มเพชรสหรัฐค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะได้รับการเปิดเผยจากผู้จัดการส่วนตัวค่ะ
ว่าตอนนี้สภาพจิตใจของนักร้องหนุ่มนั้นดีขึ้นค่ะ

ขอเคลียร์ทีเดียวในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้
ที่ศาลประจำจังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เลิกรากันไปเรียบร้อยนะคะ
ใบหย่าเรียบร้อยไม่ต้องมีการคาราคาซังนะคะ
คือข่าวนี้ค่ะก็ออกมาตั้งแต่เดือนมกรานะคะต้นปีนี่แหละค่ะ

จนมาวันนี้ ห้า มีนาคมค่ะ ก็ได้มีการเซ็นใบหย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้คุณตั๊กกะแตนเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะ

แต่คุณเพชรเท่านั้นค่ะที่ออกมาขอโทษขอโพยนะ
ในช่องทางโซเชียลของตัวเองนั่นเองค่ะ
หลายคนแฟนคลับตกอกตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าคุณตั๊กกะแตนได้มีการโพสต์ข้อความ
ว่อนโลกโซเชียลเลยใครได้อ่านก็ต้องตกใจนะคะในเนื้อหาการสนทนากัน
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการปิดฉากชีวิตคู่ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ